นะฮะคุณผู้ชมครับเราเคยนำเสนอข่าวไปจำได้ใช่ไหม
ที่มีรถบรรทุกผักบนโทเวย์บรรทุกมาเยอะเกินไปยางระเบิด
แต่คราวนี้รถกระบะบรรทุกของเก่ามาเต็มคัน
รถแทบจะบรรทุกไม่ไหวรถจะขับต่อไม่ได้แล้ว
มีคนเขาขับตามเขาไปเห็นถ่ายลงมาให้ดู

คุณผู้ชมดูปริมาณของที่เขาบรรทุกกับขนาดรถที่เขาขับ
ดูที่มันเกินไปแบบโอ้โห เยอะแยะมากมาย เกินเรื่องไปเยอะมาก
คนถ่ายคลิปคือนายยงยุทธ์สุดาทิพย์อายุสามสิบสี่ปีก็เป็นช่างซ่อมรถยนต์
อยู่ที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บังเอิญขับไปแล้วไปเจอรถคันนี้เข้า
ใช้เส้นทางกำลังกลับบ้านเส้นทางร้อยเอ็ดพลทอง
จุดที่เจอรถกระบะบรรทุกของคันนี้แถวแถวสี่แยกหน้าสนามบินร้อยเอ็ด
รถคันหน้าน่าจะเป็นกระบะสี่ล้อธรรมดาธรรมดานี่แหละคุณผู้ชม
แต่เราไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรมันแข็งแกร่งอะไรได้ขนาดนี้นะครับ
เขาบรรทุกของเนี่ยโอ้ยแบบพะเนินเทินทึก
แล้วก็มีตะข่ายสีฟ้าเนี่ยครอบอีกทีหนึ่ง
นะฮะข้างในก็จะเป็นพวกขวดพลาสติกของเก่าต่างต่างที่เวลาเราไปขายของเก่านะครับ
ก็จะขนไปนะยัดมาจนเต็มคันจนล้นแบบนี้แหละฮะ
โอ้โหดูอ่าดูข้างข้างเห็นชัดมากเลยนะล้นออกมาข้างข้างเอ่ย
ข้างหลังเอ่ยข้างหน้าเอ่ยนะปลิวข้างทางบ้างก็มีนะฮะ
คือมันปิ้นหน้าปิ้นหลังหมดเลยนะฮะรถมันก็โอนไปเอ็นมาโอนซ้ายทีขวาทีนะฮะ
คนเขาขับตามเขาก็โอ้ยหวาดเสียวจังเลย นะฮะ ครับ
โดยเฉพาะคือมันจะมีจังหวะที่ต้องผ่านซุ้มประตูกลางถนน
ต้องลุ้นว่าเฮ้ยมันจะผ่านไหมมันจะพ้นไหมมันจะล้นมันจะหล่นลงมาหรือเปล่าแต่
ยังรอดไปได้อ่านะเจตนาของคนขับเนี่ยที่เขาถ่ายตามเนี่ย
ตั้งใจถ่ายคลิปตามเนี่ยอยากจะเตือนอันตรายครับบรรทุกแบบนี้มันเกินอยู่แล้ว
มันเกินขนาดนะฮะผิดกฎหมายแล้วก็มันอันตรายกับคนที่ขับรถ
เช่นเส้นทางเดียวกับคุณด้วยนะฮะตามพรบการจราจรนะคุณผู้ชม
พรบการจราจรทางบกเขากำหนดเอาไว้ว่ารถที่จะบรรทุกสิ่งของต่างเนี่ย
สิ่งของที่บรรทุกต้องมีความกว้างไม่เกินความกว้างของรถ
อันนี้มันเกินไปสองสามเท่าตัว ความยาวด้านหน้ายื่นได้ไม่เกินหม้อน้ำรถ
คุณผู้ชมดูไปด้วยว่าที่น้องก๊อฟกำลังจะอ่านตามหน้าหลังสูงอะไรพวกนี้เกินเปล่าเกินหรือเปล่า
คุณผู้ชมบรรทุกเกินหรือเปล่าด้านหลังถ้าบรรทุกแล้วยื่นมาพ้นตัวรถได้ไม่เกินสองเมตรครึ่งเท่านั้น
กระบะไปสองเมตรครึ่งความสูงของสิ่งของที่บรรทุกเนี่ยให้บรรทุกสูงจากพื้นทางได้ไม่เกินสามเมตร
ที่ผมอ่านไปรถคันนี้ผิดหมดเลย เออ โอ้โหระวังนะฮะ เออ นะฮะ